พอดแคสต์ที่เราจะมาร่วมพูดคุยกับผู้ประกอบการ
ถึงเส้นทางธุรกิจจากวันแรกจนสู่ความสำเร็จ
จะสามารถนำไปปรับใช้กันได้
สำหรับผู้ประกอบการที่จะมาพูดคุยกับเราวันนี้นะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เส้นทางการประกอบธุรกิจของเขา
คือความสำคัญของการช่วยเหลืออาชีพเกษตรกร
อุดมการที่ว่าอาชีพเกษตรกรไทยต้องมีรายได้ที่มั่นคง
และเป็นอาชีพที่เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้จริง
ซึ่งวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากคุณยศวรรษศิริอธิพันธ์
กรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดสุโขทัยการเกษตรภัณฑ์
สวัสดีครับพี่ยศวัฒน์ครับผม

ก่อนอื่นนะครับอยากจะให้พี่ช่วยแนะนำสุโขทัยการเกษตรภัณฑ์นะครับ
ให้ผู้ฟังของเราได้รู้จักกันหน่อยครับว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ
ธุรกิจของสุโขทัยการเกษตรภัณฑ์เป็นธุรกิจภาคการเกษตรที่มุ่งเน้นในเรื่องของการส่งเสริมภาคการเกษตร
กับพืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจในการที่จะส่งเสริมเกษตรให้ปลูกพืชเศรษฐกิจแล้วนำไปแปรรูปสู่อุตสาหกรรมการเกษตรครับ
ครับผมซึ่งก็ถือว่าทางบริษัทนะครับแล้วก็ทางพี่ยศวัฒน์เองก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนคนกลางที่เชื่อมระหว่างเกษตรกรและโรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหมครับ

ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพืชหลักที่เราปลูกแล้วก็ป้อนเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมคืออะไรครับ
คือปัจจุบันที่เราปลูกเนี่ยนะครับก็คือเป็นเรื่องของพริกที่เอาไปทำซอสเอาไปทำซอสพริกเอาไปทำน้ำจิ้มไก่ นะครับที่ส่งออกไปต่างประเทศนะครับ

ตัวนี้ถ้าภาษาพริกก็จะเรียกกันพริกชี้ฟ้าแดงใหญ่กับพริกชี้ฟ้าแดงเล็กนะครับ เราทำทั้งสองส่วนนะครับ อืม
ก็คืออันนี้คือพริกหลักๆเลยนะครับซึ่ง กำลังการผลิตหรือว่ายอดที่ส่งโรงงานปัจจุบันพอจะบอกได้ไหมครับว่าไปจนถึงระดับไหนแล้วครับ ครับ
ปัจจุบันนี้เราผลิตอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ตันหรือประมาณ ห้า ล้านกิโลในหนึ่งขอบ
หนึ่ง crop ก็คือหนึ่ง หนึ่งช่วงฤดูการเก็บเกี่ยว
ช่วงฤดูกาลการเก็บเกี่ยวครับใช้เวลาประมาณสัก ห้าถึงหก เดือน ตั้งแต่เริ่มเพาะกล้าจนถึงการเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับผม
ส่วนพืชหลักๆที่ทางบริษัทเนี่ยพัฒนาส่วนใหญ่จะเป็นอะไรครับ
คือปัจจุบันนี้เราโฟกัสไปที่พริกนะครับเพราะว่าเรามองว่าพริกเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องนะครับตล
เวลาที่เราทำมาเนี่ยมันมีการเติบโตตามภาวะความต้องการของตลาดสูงขึ้นตลอดระยะเวลาที่เราทำมา ยี่สิบ ปีนะฮะ ครับ
แล้วมีความมั่นคงเราก็เลยโฟกัสไปที่พริกนะครับเนื่องจากว่าโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปสินค้าการเกษตรใน เมืองไทยนะครับ อืม
ซึ่งซึ่ง รองรับเป็นกลางน้ำนะครับ อย่างเราเป็นต้นน้ำที่จะควบคุมวัตถุดิบ ควบคุมคุณภาพให้เขาควบคุมปริมาณนะครับครับ
ภายใต้กติกาที่เป็นธรรมร่วมกันทั้งสามฝ่าย หมายถึงทางผมทางโรงงาน แล้วก็ทางผู้ประกอบการต่างประเทศที่เข้ามา เชื่อมโยงกับโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตให้ กับต่างประเทศนะครับครับ
เราก็เลยถือว่าธุรกิจนี้มันมีความแน่นอนและมีความยั่งยืนเราก็เลยมุ่งไปที่พริกเพื่อขยายตัวการรองรับของตลาดเนี่ยยังต้องการอีกเยอะซึ่งซึ่งเราก็ เองก็ยังผลิตได้ไม่เพียงพอกับความต้องการเนื่องจากการเติบโตของตลาดในต่างประเทศเนี่ยนะครับ ครับ
ทีนี้ถามเรื่องช่องทางการจัดจำหน่ายหน่อยได้ไหมครับ พอดีเห็นตัวเลขค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ ห้าพัน ตันต่อ หนึ่ง ฤดูกาลนะฮะ หรือว่า หนึ่งปี ห้า พันตันนี่ไปส่งโรงงานหรือว่าไปจัดจำหน่ายทางช่องทางไหนบ้างครับ?ครับ ครับ

เพราะฉะนั้นผมก็เลยวิเคราะห์แล้วว่าต้องต้องมาทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตร
ผมก็เลยเปิดร้านค้าที่ขายวัสดุการเกษตรในสมัยนั้น
ซึ่งมันก็ยังมีจำนวนน้อย
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยในเรื่องของปัจจัยการเกษตร
ในเรื่องความเป็นทันสมัยเรายังไม่เยอะนะครับ

เช่นเราเปิดปุ๊บเนี่ยผมเองสมัยนั้นก็ยังขับมอเตอร์ไซค์นะครับ
ไปกินข้าวไปอะไรกับลูกค้าหลังจากที่เราปิดร้านนะครับ
ไปตั้ง กลุ่มตั้งชุมชนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอืม
ซึมซับปัญหาที่เขาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับวิถี ชีวิตเขาครับ
ว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องติดหนี้กันเยอะแยะไม่มีทางออก
ทำให้เขามีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน
เราก็เลยศึกษาหาพืชต่างๆที่มองว่ามันสามารถที่จะต่อยอดให้กับเกษตรกรได้
สิ่งที่สำคัญคือเกษตรกรผลิตได้ ทำได้แต่ตลาดไม่มีนะครับ
หรือมีก็ไม่ไม่เยอะแล้วก็ไม่ไม่สามารถจะตั้งราคาได้
เหมือนเกษตรกรลงทุนไปทุกอย่างก็ยังไม่รู้ว่าจะได้อะไรไหน
จากดินฟ้าอากาศด้วยราคาก็ไม่ได้สุดท้ายมันก็ล้มเหลวอยู่ตลอด
ตรงนี้เองเมื่อเรา เราเรียนรู้เราเริ่มศึกษาว่าพืชอะไรที่มัน มันสามารถที่จะเป็นที่ต้องการของตลาด
แล้วมันเป็นแบบอุตสาหกรรมมันเติบโตได้
แล้วพาคนส่วนใหญ่หลุดพ้นจากอาชีพตรงนี้ได้
ผมก็เลยมาศึกษาในเรื่องของพริกเป็น อุตสาหกรรมที่คนไทย ใช้กันเยอะนะครับอืม
ครับแล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยเริ่มมีการส่งออกในยุคนั้นแต่ยังปริมาณไม่มาก
ในสมัยนั้นนะเราเริ่มต้นแค่เกษตรกรแค่ห้าราย ที่มีความเชื่อในตัวผมนะครับ ว่า สามารถจะเป็นผู้นำเขาได้ ครับ
เราเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ พอได้โจทย์ว่ามีคนทำแน่เราก็เลยไปคุยกับโรงงานอุตสาหกรรม
ต้องมีปริมาณที่เพียงพอ ผมเองก็เลยต้องตัดสินใจทำเองส่วนหนึ่ง ต้องทำเองตอนนั้นประมาณ ห้าสิบ ไร่
อ๋อ หมายถึงทำเกษตรกรรมปลูกพริกเองเนี่ย
เพราะว่าตอนนั้นเราต้อง การตลาดสร้างความเชื่อมั่นให้กับโรงงานอุตสาหกรรมยังไง โอ้
เพราะว่าผม มีอยู่แค่ยี่สิบไร่เขาบอกว่ามันน้อย เกินไป ครับอา
หาคนมาร่วมก็ไม่ได้แล้วผมเองก็มีทุนอยู่ส่วนหนึ่ง ครับ
ผมนี่แหละทำให้คุณได้ปริมาณที่คุณต้องการแต่ราคาผมขอแบบนี้ครับ
ทำไมคุณยศวัฒน์ถึงตัดสินใจที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้
ที่ถือว่าเป็นคนกลางนะครับ ระหว่างเกษตรกรแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรม
คือผมเห็นอาชีพเกษตรกรเนี่ยมันล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะว่าเขาขาดโอกาสกับขาดความรู้ที่ถูกต้อง
อันสิ่งที่ผม มองเห็นนะฮะในการความ ตั้งใจของผมเนี่ยอืมครับ
หลังจากที่ผมเข้าไปแลกเปลี่ยนความรู้อะไรกับเขาต่างๆเนี่ย
สิ่งที่เขาขาดมากก็คือโอกาสทางการตลาด แล้วความรู้ที่จะผลิตให้เป็นที่ต้องการตลาดเนี่ย ครับ
เขาไม่มีคนที่เข้าไปทำตรงนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้เองเนี่ยอืม
ผมผมก็ตัดสินใจในส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตของผมอยู่แล้ว
ว่า ผมต้องเป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันให้พวกเขาเนี่ยครับ
เข้าไปอยู่ในอาชีพเกษตรกรที่มันมีความมั่นคงใน อนาคตนะครับครับ
เพราะฉะนั้นองค์ความรู้กับความตั้งใจที่ผมมีเนี่ย
มันเป็นแรงบันดาลใจทำให้ผมทุ่มเทกับมันได้
แล้วก็นำพา เกษตรกรเข้าสู่ระบบเกษตรยั่งยืนและมีความมั่นคงครับอืม ครับ
อันนี้คือความตั้งใจของเรา ทางพี่ยศวัฒน์นะครับใช้กลยุทธ์อย่างไรในการทำให้โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเชื่อมั่นแล้วก็ทำธุรกิจกับเราครับ
คือสิ่งแรกเนี่ยผมผมเองก็ต้องเข้าไปพูดคุยกับโรงงาน
ว่าโรงงานต้องการสินค้าการเกษตรแบบไหนอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคกับเขานะครับ
ก็นั่นคือ สร้างความเชื่อใจว่า ถ้าเกิดผมทำให้กับคุณได้ในสิ่งที่คุณอยากได้อืม
ตามปริมาณและคุณภาพขนาดนี้เนี่ย
เรา สามารถที่จะเป็นตัวแทนเกษตรกร ก็ ทำสัญญาร่วมกัน ครับ อืม
ผมก็เขียนสัญญาร่างสัญญาขึ้นมา ว่า ถ้าผมทำให้กับคุณได้ ปริมาณ ที่คุณต้องการราคานี้นะครับ
คุณจะต้องซื้อผมในราคาตามนี้
อันนี้ก็คือสร้างความมั่นใจให้กับโรงงานแล้ว
ในเกษตรพันธสัญญาภายใต้ความเป็นธรรม
มันก็นำไปสู่ความเชื่อใจนี่แหละครับ
ถามเรื่องอุปสรรคบ้างได้ไหมครับ
อุปสรรคที่คุณยศวัฒน์เจอเนี่ยนะครับ ตลอดการทำงานเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
แล้วก็มีวิธีจัดการยังไง อันนี้มาแชร์ให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมครับ
คือในการทำภาคเกษตรเนี่ยเราเราต้องยอมรับว่าเกษตรกรเมืองไทยเนี่ย
การศึกษาเขาค่อนข้างจะน้อยนะครับ
เวลาเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย มันเป็นอุปสรรค ครับ
สิ่งที่เขาจะเปลี่ยนเนี่ยเขามีความกลัว
สิ่งที่เราจะนำเสนอเนี่ยมันทำให้เป็นเรื่อง ค่อนข้างยาก
นะการที่จะสร้างคนขึ้นมาให้เข้าใจแล้วก็เปลี่ยนวิธีความคิด
สิ่งที่เกษตรกรเราไปไม่ได้เนี่ย คือเกษตรกรเราไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
ไม่ยอมเปลี่ยนความคิดของตัวเองยึดติดกับสิ่งเก่า
เพราะฉะนั้นเมื่อมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเขาก็ฟังนะครับ
แต่ว่าเขาก็จะทำแบบเดิม พอมีอะไรที่เราบอกว่ามันดีกว่า อืม
แต่มันต้องทำแบบนี้เขาก็จะเกิดความกลัว
มันทำให้โครงสร้างภาคการเกษตรเนี่ยเราแข่งขันกับคนอื่นได้น้อย
ผมเองก็ต้องเอาตัวเองเข้าไปในการเปลี่ยนแปลง
ผมเชื่อว่าโดยประสบการณ์ผมผมมีมีหลักยึดอยู่คือปรับทุกข์
ผูกมิตรใกล้ชิดช่วยเหลือเป็นตัวหลักเพื่อจะพิสูจน์ตัวเอง
ว่าเขาเดินตามผมเนี่ยโอกาสที่คุณจะไปเงินแสนคุณมีแน่นอน
ผมบอกว่าอาชีพเกษตรกรเนี่ยไม่เหมือนอาชีพอื่น
อาชีพราชการเนี่ยพอเขาหกสิบเนี่ยเขาเกษียณอายุเขามีบำนาญ
แต่ คนทำการเกษตรเนี่ยหกสิบมีแต่หนี้ที่จะเก็บไว้ให้ลูกหลานครับ
ถ้าคุณยังทำเหมือนเดิม ถูก ไหมฮะนี่นี่คือหลักการครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดกับเขาเนี่ยก็คืออา
ผมต้องใช้ตัวเองเข้าไปไป เปลี่ยนความคิดเขา อืม
ทำให้เขาเชื่อตัว ผมก่อนว่า ผมเป็นผู้นำเขาที่ดีได้อืม ครับ
วันนี้เงินล้านเราก็พูดได้แล้วนะสำหรับเกษตรกร ที่ทำจริงจัง อืม
ทำไม ปริมาณที่เราบอกว่าเอ้ยถ้าคุณทำตัวเนี้ยคุณจะได้เงินเท่านี้ครับ
เขาก็เชื่อแล้วซึ่งมันเป็นไปตามนั้นเลย
และตรงอุดมการณ์นี้นะครับ คือเหตุผลที่ทำให้พี่ยศวัตรได้รับรางวัลเกษตรก้าวหน้า

รางวัลนี้เป็นรางวัลของโครงการของธนาคารกรุงเทพนะครับ ซึ่งตั้งมาสมัยที่ท่านโฆสิตปั้นเป็นรัฐอยู่นะครับ
ท่านมีความตั้งใจ ในการที่จะทำให้ภาคการเกษตรเนี่ยมันสามารถจะเป็นเกษตรที่มันยั่งยืน แล้วก็ทำให้ชีวิตครอบครัวเขาอยู่ได้
นั่นคือโจทย์ตรงกับผมเลยหลังจากที่ผมแลกเปลี่ยนกับท่าน ผู้
เรื่องของรางวัลเกษตรก้าวหน้านะครับจากทางธนาคารกรุงเทพเนี่ยนะครับซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ส่งเสริมเกษตรกร นอกจากการสนับสนุนเรื่องเงินทุนแล้วนะครับได้ข่าวว่าทางธนาคารกรุงเทพก็มีการสนับสนุนเรื่องการมอบแล้วก็เพิ่มองค์ความรู้ต่างๆให้กับเกษตรกรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับทางธนาคารก็จะมีเรื่องใหม่ๆเกี่ยวกับภาคการเกษตรก็จะส่งข้อมูลผ่านที่ผมอย่างน้อยมันเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขไปสู่เกษตรกรได้โดย มีตัวผมเป็นตัวเชื่อมนะครับครับ อ่า ครับ
ก็คือ นอกจากจะเป็นสถาบันการเงินละที่มอบเรื่องเงินทุนเกษตรกรไม่มีทุนเราก็มอบเงินทุนให้ยัง จะช่วยในเรื่องของความรู้ที่เขาจะต้องเอาไปต่อยอดในการทำอาชีพของตัวเองด้วย ครับครับ
พี่ยศวัฒน์คิดว่าอะไรที่ถือว่าเป็นอุปสรรคที่เกษตรกรไทยเนี่ยตอนนี้เผชิญอยู่ แล้วก็ อะไรจะช่วยเขาให้พัฒนาแล้วก็ทำอาชีพในฐานะเกษตรกรไทย
แล้วก็พัฒนาในส่วนของเรื่องรายได้เพิ่มมากขึ้น อันนี้เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่เกษตรกรคนอื่นๆ ในจังหวัดอื่นๆ ทั่วประเทศได้ฟังด้วยนะครับ
คือสิ่งที่ผมมีประสบการณ์กับภาคการเกษตรมาตลอดที่คุกคีกับเขาเนี่ยณวันนี้เราค่อนข้างจะสรุปได้ว่า
สิ่งที่สำคัญที่สุดกับเขาก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงความคิดของเขา เพื่อให้ปรับไปตามยุคตามสมัย
ปัจจุบันนี้การทำการเกษตรเนี่ยเราจะพึ่งพาธรรมชาติแบบเดิมคงไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเราตกผลึกในสิ่งเหล่านี้ได้เราเราคิดว่าการเกษตรเป็นอาชีพที่อยู่ได้แล้วก็ต้องอยู่ได้แบบมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งก็คือ ในประสบการณ์ผมเนี่ยผมมองว่าห้าอย่าง นะครับสิ่งที่เกษตรกรจะดำรงชีอืมครับ วิตอยู่ได้

ให้มันมีรายได้ให้ผลผลิตมันแข่งขันได้เนี่ย
พูดถึงแผนการขยายธุรกิจเกษตรกรนะครับ
บริษัทของพี่ยศวัฒน์นะครับมีแผนจะไปทางไหนต่อ
หรือจะเติบโตหรือจะเพิ่มผลผลิตทางด้านไหนต่อบ้างครับ
คือตอนนี้เราคงสรุปแล้วเราคงจะต้องสร้างเกษตรกรในเครือข่าย
กลุ่มวิสาหกิจต่างๆก็คงจะโฟกัสไปที่พริก
เพราะเรายังมองว่าความต้องการของตลาดนี่
ยังเยอะมากช่องว่างตลาดมันผลิตแล้วไม่พอนะครับ

วันนี้ผมกล้าฟันธงยังไงก็ไม่พอครับ
เพราะว่าโรงงานเนี่ยทุกโรงงานเติบโต
ยอดขายของโรงงานเนี่ย เติบโตการส่งออกเติบโตไปขยาย ตลาดไปอา ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญคือวันนี้คือวัตถุดิบ
สรุปฟันธงว่าวันนี้ผมจะต้องนำพาเกษตรกร
สู่แนวทางที่ผมมีความชัดเจน แล้วมีองค์ความรู้ที่แท้จริง
มีตลาดที่แท้จริง สร้างรายได้ที่
จริงสร้างความยั่งยืนสร้างชีวิตครอบครัวกับเขาให้มีมีอนาคตที่ดี
นี่นี่คือตรงละนะครับในในในขณะที่ตอนนี้นะ
ผมกล้าฟันธงว่าผมคงจะต้องใช้ชีวิตส่วนที่ยังยังยังอยู่ตรงนี้นะครับ
ที่จะต้อง สร้างเกษตรกรรายย่อยให้เขามีรายได้กับกับตรงนี้ได้อย่างยั่งยืนได้นะครับ
กว่า ยี่สิบ ปีนะครับของพี่ยศวัฒน์นะครับ อะไรที่ถือว่าเป็นเคล็ดลับนะครับ
ที่ทำให้ประสบความสำเร็จมาจนถึงจุดนี้ได้ครับ
ก็คงเป็นในเรื่องของความซื่อสัตย์ครับในตัวเรากับเกษตรกรกับโรงงานอุตสาหกรรม
เพื่อสิ่งที่เรามีอยู่ในตัวเราก็คือคำพูดที่ทุกคนเชื่อถือผมได้
วันนี้ถือว่าได้ความรู้นะครับ แล้วก็หลายๆท่านนะครับที่ตอนนี้ฟังอยู่
ก็ผมคิดว่าได้แรงบันดาลใจเหมือนกับผมเลยนะว่าเริ่มตั้งแต่วันแรกที่พี่ยศวัตรเองเนี่ย
ที่เกริ่นมานะครับว่าอาจจะมีโอกาสที่ดีกว่าหลายๆคนที่อยู่ในจังหวัดเดียวกัน
ก็คือได้มีโอกาสเข้ามาได้เริ่มศึกษาแล้วก็ได้เล่าเรียนที่กรุงเทพ
แต่ในขณะที่เราเรียนที่กรุงเทพเนี่ยย้อนกลับไปถึงว่าเราจะกลับไปพัฒนาอะไร
ให้กับจังหวัดบ้านเกิดของเรา จนไปถึงการเปิดนะครับ
เริ่มจากการเปิดร้านขายปัจจัยทางการเกษตรที่บ้านเกิดสุโขทัยนะครับ
จุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือจากร้านขายเนี่ยและเราก็เริ่ม เรียกว่าชวนเพื่อนๆ
หรือว่าคนใกล้เคียงนะครับมาเริ่มทำในอุดมการณ์ที่พี่วางไว้
แต่เมื่อผลผลิตมันไม่พอ มันไม่สามารถป้อนเข้าสู่โรงงานระดับใหญ่ได้
มีแค่ ยี่สิบ ไร่ที่จะมารวมกันเหรอ ไม่พอ เดี๋ยวผมเติมไปอีก ห้าสิบ ไร่
เอาให้มันพอ เอาให้โรงงานเขารู้สึกว่าเฮ้ยเราใหญ่พอที่จะจะไปต่อรองให้เขาได้
และนี่แหละครับคืออุดมการณ์ความตั้งใจตั้งแต่ตอนต้นนะครับ
แล้วก็ทำให้เกิดเป็นธุรกิจ กลายเป็นธุรกิจที่เป็นเหมือนคนกลาง
ระหว่างเกษตรกรแล้วก็ภาคอุตสาหกรรม รวมถึง ห้า ข้อนะครับ
ก็คือ หนึ่ง คือต้องมีองค์ความรู้ สอง คือเอาเทคโนโลยีนะครับ
แทนที่จะมองว่าเทคโนโลยีเนี่ยไปเพิ่มต้นทุนจริงๆไม่ใช่
เทคโนโลยีเนี่ยเพิ่มผลผลิตแล้วก็ช่วยลดต้นทุนด้วยซ้ำ
คือการจัดการสินค้าให้ตรงตามความต้องการของตลาด
เพื่อที่จะได้ สี่ คือสินค้าที่ออกมาเป็นคุณภาพที่ตลาดต้องการ
สร้างความมั่นใจ และเราก็สามารถกำหนดราคา
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับพี่ยศวัฒน์สิริอธิพันธ์กรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดสุโขทัยการเกษตรภัณฑ์เป็นอย่างมากนะครับ

จะเป็นธุรกิจไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ